คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่พี่เสกโลโซกันสักหน่อย
เพราะว่ามีการไลฟ์สดกันขึ้นมาด้วยนะคะ
เพื่อระดมทุนซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลต่างดังนี้ค่ะ
โรงพยาบาลตำรวจ โรงพยาบาลจุฬา โรงพยาบาลศิริราช
โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าโรงพยาบาลพระมงกุฎ
และโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
แล้วก็ยังร่วมบริจาคสิ่งของนะคะ
ให้กับโรงพยาบาลแล้วก็วัดต่างด้วย
ที่ขอรับบริจาคสิ่งของมาเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
เรียกว่าตลอด หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีค่ะ
พี่เสกเนี่ยไม่ทำให้แฟนผิดหวังเลยนะ
เข้ามาชมกันเป็นจำนวนมากเลย
แชร์กันไปเกือบหมื่นค่ะ
ก็ทะลุไปแล้วหกแสนวิวค่ะคุณผู้ชม
นอกจากช่วยกันสมทบทุนให้พี่เสกแล้วนะคะ

พี่เสกบอกเลยว่าจัดเต็มแบบจุใจค่ะ
ทั้งเพลงดังของตัวเองขนมาหมดเลย
รวมไปถึงเพลงของพี่ศิลปินท่านอื่นก็มีนะคะ
เราไปดูลีลาการร้องสดของพี่เสกกันหน่อยค่ะ

เราอยู่บ้านเราก็สามารถทำบุญได้นะครับ
สามารถร่วมแรงร่วมใจกันได้สามารถส่งกำลังใจให้กันได้นะครับ
แค่เห็นว่า พี่น้องเรา มีความสุขขึ้นมาสักนิดหนึ่งก็ดีใจนะครับ

ส่วนยอดบริจาคล่าสุดนะคะเราได้สอบถามกับพี่การวิพากรค่ะ
บอกว่าระดมทุนได้กว่า ห้าแสนบาทแล้ว

ใช่ค่ะบันเทิงไทยรัฐนะขอร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่เสกและครอบครัวด้วย
รวมถึงแฟนคลับทุกคนในครั้งนี้ด้วยนะคะ
แฟนคลับพี่เสกบอกเลยนะคะว่าร่วมกันทำบุญแบบแรงดีไม่มีตกนะคะ
แล้วก็พี่เสกก็นี่เสียงร้องเนี่ยไม่มีตกเลยนะคะยังเพราะเหมือนเดิมเลยเนาะ
ได้อิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจไปกับเพลงเพราะเพลงเก่าของพี่เสกโลโซด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ